เอาละค่ะคุณผู้ชมคะจากเรื่องของสภาพฟ้าฝนมาดูเรื่องนี้หน่อยก็แล้วกันนะคะ
เรื่องที่หลายคนก็ให้ความสนใจกันอยู่ก็เป็นสืบเนื่องจากเรื่องที่หมอปลาเนี่ย
ไปเปิดเผยเรื่องราวของหลวงปู่แสงนะคะซึ่งก็ล่าสุดวันนี้เนี่ยจริงๆแล้ว
ทางคณะแพทย์ก็มีการแถลงเรื่องอาการป่วยของหลวงปู่แสงด้วย
แต่เราจะดูเรื่องของหมอปลาก่อนเพราะว่าทางด้านของไพรวันเนี่ย
คุณไพรวันพันธบุตรเนี่ยเขามีการออกมาโพสต์แล้วแล้วก็ออกมาบอกว่าทางหมอปลาติดต่อเขาเข้ามา
และอยากจะให้เขาเนี่ยคือเหมือนกับว่าเป็นตัวแทนที่จะนำพาคณะของทางหมอปลาเนี่ย
มากราบขอขมาต่อหน้ารูปของหลวงปู่แสง
ก็นำโดยทางด้านของนายไพรวัลย์วรรณบุตรนะคะแล้วก็นายสมปองนครไทยสงฆ์

มีการจัดเตรียมพิธีจัดเตรียมดอกไม้พานทูบเทียนแพร
สำหรับการขอขมาหลวงปู่แสง
แล้วก็เลื่อนมาเป็นตอนบ่ายโมงตรง
เพราะว่ามีการสั่งทำภาพของหลวงปู่เนี่ย
ที่จะเอามาใช้พิธีขอขมาเนี่ยมันแห้งไม่ทัน

ทางด้านของนายไพรวัลนายสมปองเองก็กลายก็เป็นผู้นำกล่าว
ขอขมาต่อหน้ารูปหลวงปู่แสง
ซึ่งก็มีหมอปลาภรรยาหมอปลาทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์
แล้วก็นายกัณทัศน์นะคะหรือว่ากันจอมพลัง
ก็ก้มกราบหลวงปู่แสงสามครั้ง
แล้วมีการยกพานทูบเทียนแพร่ดอกไม้
วางหน้ารูปหลวงปู่เพื่อขอขมาลองชมบรรยากาศค่ะ
อันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นบางช่วงบางตอนของการทำพิธีค่ะพี่ปอ

แล้วก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไมทำไมหมอปลา
ถึงมาทำพิธีบ้านของตัวเองต่อหน้ารูปหลวงปู่แสง

ทำไมไม่ไปกราบขอเข้ามาท่านด้วยตัวเอง

ใช่ อันนี้มีเหตุผลนะคะคุณผู้ชมหมอปลาเขายืนยันว่า
ที่ตัดสินใจทำพิธีขอขมาที่บ้านพักของตัวเอง
เพราะไม่อยากไปปะทะกับลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงค่ะ
ที่ลูกศิษย์เนี่ยก็มีการแจ้งมาก่อนหน้านี้แล้วแหละว่า
ไม่ต้องการให้หมอปลาเนี่ยไปที่วัด
แต่ถ้าหากลูกศิษย์ยินยอมให้ไปขอขมาได้
หมอปลาบอกว่าพร้อมที่จะไปทันที
และการขอขมาวันนี้ทำด้วยความใจจริงค่ะ

ที่คิดตื้นว่าพระป่วยต้องรักษาภาพใดๆคำพูดใดๆที่เหมาะสม
จึงกราบขอขมาหลวงปู่ด้วยใจ
แล้วก็ย้ำว่าตัวเองมีเจตนาที่ดีนะคะในการเข้าไปพิสูจน์ข้อเท็จจริง
ไม่ได้ว่าไปเพื่อจะไปสร้างหลักฐานอะไร

อันนี้มันเป็นความคืบหน้าที่มีการรายงานกันเข้ามา

มีผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ค่ะแห่งหนึ่ง
โทรศัพท์มาหาแล้วพยายามให้หมอปลาพูดว่า
มีการวางแผนกันกับสื่อมวลชนหลายช่อง
อ้างว่าช่องดังกล่าวนั้นทัวร์ลงเยอะ
และมีการกดดันนักข่าวที่ตามไปทำข่าว
ตัวเองค่ะหมอปลาบอกว่ายืนยันไปว่า

ผู้สื่อข่าวดังกล่าวและสื่อมวลชนไม่ได้รู้เรื่องเลย
หลังทราบว่าผู้สื่อข่าวสาวรายนี้ถูกไล่ออก
ก็ตัดสินใจจริงมีการโทรไปหาผู้บริหาร

จากนี้จะไม่ขอทำงานกับช่องดังกล่าวอีกต่อไป
และเห็นว่าบทลงโทษนักข่าวนั้นรุนแรงเกินไป
ตัวเองยอมน้อมรับความผิดแต่เพียงผู้เดียว
ยืนยันด้วยว่าหลังจากนี้ยังไงก็จะเดินหน้าปราบนะคะพระอรชีต่อไป
แต่ต้องมีการปรับยุทธวิธีใหม่หมอปลาบอกแบบนี้
ค่ะก็คงต้องระมัดระวังกันอีกเยอะเลยนะคะ
เราไปดูบรรยากาศบ้างที่วัดป่าอรัญญาวิเวกจังหวัดอำนาจริงค่ะ

เพราะว่าทางวัดยังคงงดประชาชนทั่วไปไม่ให้ไปเยี่ยมกราบไหว้นะคะ

สำหรับบรรยากาศที่วัดป่าอรัญญาวิเวกที่ที่หลวงปู่แสงยานวโรกลับมาจำวัดเนี่ยนะคะ
เช้าวันนี้ประตูทางเข้าวัดปิด
มีเจ้าหน้าที่กรมการปกครองมาประจำการด้านหน้าประตู
คอยเปิดประตูให้เฉพาะลูกศิษย์และเจ้าหน้าที่ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปค่ะ
จากการสังเกตก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่ทยอยเดินทางมาที่วัดกันตลอดเลย
แต่ว่าไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าพบหลวงปู่แสงนะคะ
นางสมหญิงบัวบุตรอายุ หกสิบสี่ ปีเป็นสสจังหวัดอำนาจเจริญ
แล้วก็เป็นลูกศิษย์ นำอาหารมาฝากถวายให้หลวงปู่แสงแล้วก็พูดกับนักข่าวนะคะ
ว่าถึงแม้นักข่าวสาวจะกราบขอขมาต่อหน้ารูปหลวงปู่แสงแล้วก็ยังไม่ให้อภัยนะคะ
ส่วนหมอปลาจะทำพิธีขอขมาหน้ารูปถ่ายก็เป็นเรื่องของหมอปลา
แต่เธอก็ไม่ให้อภัยเหมือนกันเพราะว่าคำพูดพฤติกรรมไม่ให้เกียรติ
ลบหลู่หลวงปู่แสงอย่างมากเป็นไปได้
บอกว่าอย่ามาเหยียบจังหวัดอำนาจเจริญอีกเลยนะคะฟังเสียงหน่อยค่ะ
การที่มาขอขมาปู่เนี่ยไม่ศึกษา
สิ่งที่นำมาขอขมาปู่ แพเทียนทูบนี่มันผิด
มันเป็นอวมงคล ซึ่งมันผิดรูปแบบอันนี้สำหรับคนตายนะ เขาไม่ทำกัน
ถ้าเป็นสิริมงคลเฉพาะคนที่อยู่สการะจะต้องเป็นทูบอยู่ก่อน
ถึงจะใช่จับจ้วงเกินไปแล้วจะมาขอโทษแล้วมันยอมรับสารภาพตัวเองสร้างกันขึ้นมา
เพื่อจะมาทำแบบนี้ผิดอยู่แล้วอย่ามาลบหลู่ศาสนา มันเยอะแล้วมากแล้วไม่ใช่หน้าที่
ไปเป็นหมอผีรักษาคนเจ็บป่วยดีแล้ว
อืมค่ะก็ไม่ ไม่ให้ไปก็คือหลายคนก็ไม่ไม่อยากจะให้หมอปลาไปไปเหยียบที่นั่นเลยนะคะ ค่ะ ไม่ได้
ไม่ได้เพียงแค่ไม่ให้ไปวัดนะคือไม่ให้เข้าไปที่จังหวัดอำนาจเจริญเลย
ใช่อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะคะว่าว่าจะเป็นยังไงต่อ
เพราะว่าหลังจากที่วันนี้เนี่ยหมอปลาไปทำการขอขมาแล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าทางลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่แสงเนี่ยจะจะให้อภัยหรือเปล่านะ